ติดตามข่าวกันต่อนะฮะทุกชีวิตมีค่าจริง
คุณผู้ชมใช่ค่ะที่พูดแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหม
คุณคุณนึกถึงภาพของหลุมที่จะฝังเสาเข็มออกไหม
ไซส์งานก่อสร้าง ถูกค่ะคือบ่อข้างหน้าปากมันอะ
มันก็แคบแต่ว่ามันลึกมากเลยนะ
ลึกห้าเมตรแล้วน้องหมามันตกลงไปในหลุม อืม
จะช่วยยังไงอะทีนี้ ดูตอนมันตกลงไปก่อนค่ะ ครับ ครับ
นู่นครับ น้องหมา โอ้โหตัวใหญ่ด้วย มันจะกัดไหมนี่พี่
โอ้โห พอตกลงไปแล้ว มืดดำๆนั่นแหละ
คนพบเห็นเอา ไงดีเกาหัวแกรก จะ ช่วยกันยัง ไงดีน้องหมาโอ้โหตัว ใหญ่ด้วยมันจะกัดไห
นี่คนงานก่อสร้างบอกโอ้พวกเราเราจะช่วยชีวิตชีวิตนี้ยังไง
ใช่เพราะว่าถามว่าตัวคนลงไปได้ไหม ไม่ได้
ปากหลุมมันแค่สามสิบเซนคุณผู้ชมแต่ ว่ามันลึก ตั้งห้าเมตรเป็นเสาเข็มครับผม มายังไงตกตั้งแต่เมื่อคืนจากบ่อมัน
ระดมหมองกันเลยค่ะอีคิวซังเลยทีนี้เอาไงดีล่ะเอาไงดี
แทนที่จะไปก่อสร้างจุดอื่นไม่ได้แล้วก่อสร้างไม่ได้แล้วต้องมาช่วยนี้ก่อน
นี่ชีวิตก็มีค่าเหมือนกันนะคะ ตรงนี้มันเป็นจุดที่ก่อสร้างโกดังเก็บของในซอยทรัพย์ธานีนะคะ
อยู่ที่ปลวกแดงของระยองแล้วดูสิที่ล้อมปากหลุมกันอยู่เนี่ยนะ
ก็วางแผนเอาเชือกมาแล้วเอาอุปกรณ์ในไซต์งานก่อสร้างนี่แหละเอาเชือกมาทำเป็นบ่วงก่อน

แล้วเดี๋ยวคุณดูนะตอนที่เอาเชือกหย่อนลงไปคุณเห็นไม้ไหม
เขาเอาไม้มาเขียเพื่อให้บ่วงนั้นมันคล้องไปที่คอหมาพอดี

จากบ่อมันแคบเราลงไปอุ้มน้องไม่ได้นะครับ
ลงไปอุ้มน้องไม่ได้ต้องให้พี่เขาทำนะครับ
อาจจะเป็นภาพที่ ไม่น่ามองเท่าไหร่นะครับ

เนี่ยก็พยายามที่จะเอาบ่วงคล้องนะคุณ

เอาขึ้นมาได้ไหมได้ไหมได้ไหม

เดี๋ยวดูจังหวะที่เอาหมาขึ้นมานี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่ค่อยๆขึ้นมาขึ้นมา

แล้วก็พยายามแจ้งทางกู้ภัยปลวกแดง
แล้วตอนรอกู้ภัยนี่คือรอกู้ภัยอยู่นะ
แต่ปรากฏว่าคนงานระดมหมองไง
สุดท้ายก็ใช้วิธีการแล้วก็ช่วยขึ้นมาได้ปลอดภัยนะคะ

มันมีเลือดออกด้วยนะคุณนะโอ้โหเนี่ยหลุมก็เยอะเลยเนี่ยต้องช่วยกันมา
แล้วถ้าเกิดว่าไม่รู้ก่อนตอกเสาเข็มไปคือหมาก็ตายอยู่ตรงก้นหลุมนั่นนะ
ชื่นชมนะพี่สายงานก่อสร้างทุกคนเลย